กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้ากรณีที่เพื่อนบ้านไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนงานบ้านแม่ยายของคุณแจ๊สชวนชื่นจนกระทั่งเขาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งของค่ำคืนวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาไล่เลียงไทำลายแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นคุณแจ๊ก็ไปแจ้งความที่สน.มีนบุรี แล้วตำรวจเองก็ออกหมายจับเมื่อคืนที่ผ่านมาสักประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ค่ะ
คนก่อเหตุก็คือชื่อว่านายเศรษฐวุฒิเนี่ยเดินทางมามอบตัวกับตำรวจสนมีนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณแม่พามอบตัว แล้วตอนที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นปุ๊บหนีไปเนี่ยไม่ได้ไป ไหนอื่นไกลค่ะไปหลบซ่อนตัวอยู่ในสวนหลังบ้าน ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ ค่ะ อา ๆ อา
ทีนี้เนี่ยวันนี้เดินทางมามอบตัวเมื่อคืนมาเดินทางมามอบตัวกับตำรวจตำรวจเองก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปค่ะ
ล่าสุดตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยไปฝากขังต่อศาลจังหวัดมีนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เจ้าตัวเนี่ยตอนนี้ยังคงให้การภาคเศษแบ่งรับแบ่งสู้ถามว่าทำจริงไหมไปฆ่าเขาจริงหรือเปล่าบอกจริง
แต่ที่ผมทำไปเนี่ยเป็นการป้องกันตัวเพราะว่าผู้ตายเนี่ยบุกรุกมาถึงบ้านยามวิการเขาบอกแบบนั้นนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาแหละค่ะว่าจะพูดว่าจะให้การยังไงแต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามหลักฐานที่มันปรากฏก็ คือประจักษ์พยานนั่นเองนะคะ ค่ะ
วันนี้ค่ะพันตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพเป็นรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามก็มีการออกมาเปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่นายบีอายุสามสิบหกปีชื่อจริงว่าเศรษฐวุฒิจิรัฐยารังสีคนนี้แหละค่ะเป็นผู้ต้องหาเป็นคนก่อเหตุซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของคุณแจ๊สชวนชื่นไปฆ่านายพรชัยดีเสืออายุสามสิบห้าปี
นายพรชัยเนี่ยเป็นคนงานล้างเครื่องจักรที่บ้านคุณแจ๊ด รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่ผู้ต้องหาเนี่ยเดินทางมามอบตัวตอนนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังคงต้องมีการสอบปากคำผู้ต้องหาอย่างต่อเนื่องเบื้องต้นจนถึงตอนนี้ผู้ต้องหาเองให้การภาคเศษ ก็บอกว่าทำจริงแต่ผมทำไปเพราะว่าผมป้องกันตัวส่วนคำให้การของพยานเนี่ยตอนนี้มีความสอดคล้องกันที่มีประจักษ์พยานบอกเล่าให้
ฟังก่อนหน้านี้ แต่เอาละตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะให้การยังไงก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ ทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการ พูดถึงอีกหนึ่งประเด็นก็คือมีคนบอกว่าเห็นผู้ต้องหาหลังจากที่ทำร้ายร่างกายนายพรชัยผู้ตายเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ทำร้ายร่างกายผู้ต้องเอ่อผู้ตายเนี่ยหน้าบ้านของผู้ต้องหาแต่ ปรากฏว่ามีการกล่าวกันว่า ลากศพของผู้ตายอะค่ะ อืมๆ ค่ะ
วางไว้ที่บ้านแม่ยายของคุณแจ๊ด ประเด็นนี้รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามบอกว่าต้องสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมในประเด็นนี้ด้วยตอนนี้ต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมถามว่าทำไมต้องสนใจประเด็นนี้ด้วย ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าสามารถพิสูจน์ทราบได้ว่านอา ๆ อืม ๆ นั่น สิายเศรษฐวุฒิผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยมีการเคลื่อนย้ายศพมาจริง
ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาคือ ซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ อ่าส่วนประเด็นนี้เนี่ยนะคะก็คือก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่านายเศรษฐวุฒิเนี่ยบาดเจ็บแล้วก็คลานมาตายที่หน้าบ้านแม่ยายของคุณแจ๊ดเองเนี่ยอันนี้น่าจะไม่ใช่ ค่ะเออ
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะคือกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเสียดายมากเลยเพราะว่ากล้องวงจรปิดที่บ้านแม่ยายของคุณแจ๊ดเนี่ย
ปรากฏว่ามันเสียค่ะหนูมันไปแทะสายกล้องวงจรปิดก็เลยเสียจริงเนี่ยมุมนั้นเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะ
แต่จะมีกล้องตัวอื่นอีกหรือเปล่าของเพื่อนบ้านตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่มีพยานอ้างบอกว่าก่อนที่ผู้ต้องหาจะใช้กระถางต้นไม้เนี่ยนะคะ
ไปทุบจนกระทั่งผู้ตายเนี่ยเขาแน่นิ่งไปเนี่ยได้มีการใช้อาวุธปืนพยายามที่จะยิงใส่ผู้ตายก่อนจำได้ไหมคะ
บอกว่ายิงปืนก่อนแล้วปืนเนี่ยมันไม่ทำงานก็เลยไม่ได้มีการยิงกันเกิดขึ้น
หลังจากนั้นก็ใช้ไม้ฟาดไปที่ผู้ตายแล้วใช้กระถางต้นไม้ทุบ
ทีนี้พอไปตรวจสอบแล้วรองผู้บังคับการตำรวจนครบานสามบอกว่ามันเป็นปืนปลอม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นปืนปลอมจริงหรือเปล่า
ถ้าเป็นปืนปลอมจริงข้อหาก็คือละหุโทษจุดประสงค์ก็คือแค่ต้องการให้ผู้อื่นตกใจกลัวค่ะ
แต่ถ้าปืนปลอมที่ว่าเนี่ยมีการดัดแปลงให้ใช้ได้เหมือนปืนจริง อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องส่งปืนกระบอกนี้ไปตรวจสอบ ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันสามารถใช้ได้เหมือนปืนจริงแน่นอนต้องโดนข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
ฟังเสียงรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามค่ะ
เรื่องนี้ทีแรกเนี่ยเรายังไม่ได้พิสูจน์ทราบ นะครับ ก็มีการลากศพไปไว้หน้ารถไปอะไรเงี้ยอันนี้เรายังไม่ทราบคงต้องมีการสอบสวนพยานเพิ่มเติมในส่วนนี้เพื่อให้ทราบเจตนาของผู้กระทำ
คุณผู้ชมจังหวะที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาก็คือนายเศรษฐวุฒิเนี่ยมาสอบปากคำนะคะนักข่าวก็พยายามที่จะไปสอบถามนะคะว่าทำจริงหรือเปล่าเนี่ยทำเขาทำไมเออ เศรษฐวุฒิคนนี้ค่ะตอบกับผู้สื่อข่าวสั้น
บอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจจริงขอโทษครอบครัวของผู้ตาย
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายเศรษฐวุฒิคนนี้นะคะ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแม้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะบอกว่าเป็นการป้องกันตัวก็ตามนะคะ
ผู้ต้องหายืนยันนะคะว่าไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ
จากนั้นตำรวจก็ได้มีการคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
ตำรวจเองก็คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าคดีนี้มีอัตราโทษค่อนข้างสูง
ประกอบกับว่าผู้ต้องหาเนี่ยเคยหนีคดีค้างเก่ามาแล้วทีนี้พอไปตรวจสอบประวัติของ
เศรษฐวุฒิไม่ธรรมดานะคะกรกฎาปีที่แล้วก็มีหมายจับศาลจังหวัดมีนบุรี
ในคดีข้อหาครอบครองเม็ดแอมเฟตามีนแล้วก่อนหน้านั้นก็เคยไปขับรถชนแท็กซี่
ตำรวจบอกว่าแท็กซี่คนที่เป็นผู้เสียหายสามารถมาแจ้งความได้นะ
กลับมาแจ้งความได้ แสดงว่าประวัติไม่ธรรมดานะคนนี้แล้วคนแถวบ้านก็บอกว่าค่อนข้างอันธพาลด้วย
แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยวันก่อเหตุเนี่ยอาการคุ้มคลั่งมากไม่รู้ว่าเสพยามาก่อนหรือเปล่า